ยังอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ
พนักงานห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเป็นคนดี
มีน้ำใจต้องยกย่องนะฮะ
เพราะว่าพบกระเป๋าเงินของลูกค้า

กว่าหนึ่งแสนบาทปรากฏว่าไม่เก็บไว้เองนะฮะ
แต่เอาไปส่งคืนให้กับเจ้าของครับ
โดยหลังจากที่มีการแชร์ภาพในโลกออนไลน์
เรื่องที่พนักงานห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่แห่งหนึ่งนะครับ
สาขาศรีชน มีน้ำใจงามพบกระเป๋าลูกค้าลืมไว้ภายในห้าง

ซึ่งในกระเป๋ามีเงินสดกว่าหนึ่งแสนบาท
แล้วก็มีแหวนทองคำอีกหนึ่งวงด้วยนะคุณ

ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้เดินทางไปพบกับนางอุไรวัน

บอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ
ขณะที่กำลังเดินตรวจดูความเรียบร้อยภายในห้างนะคะ
ก็พบกระเป๋าสะพายสีน้ำตาลแขวนอยู่ที่ชั้นวาง
ก็งงอยู่แขวนอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ไม่ใช่ของขายแน่นอนและไม่ใช่ของฉันแน่นอน
ก็เลยนำกระเป๋าไปที่จุดบริการลูกค้า
แล้วก็เปิดกระเป๋าเพื่อหาเบอร์ติดต่อ

เพื่อแสดงถึงความบริสุทธิ์ใจนะคุณ

พบเงินสดใบละ หนึ่งพัน บาทจำนวนถึงสอง สองปึกนะ

ระหว่างนั้นเองนายมณศักดิ์พยักฤทธิ

โอ้โหวิ่ง หน้าตาตื่นมาเลย

ผมกับแฟนลืมกระเป๋าไว้ภายในห้าง

คุณมานะศักดิ์ก็บอกได้อย่างถูกต้อง
เงินสดแล้วก็แหวนนามสกุล

ก่อนที่จะเข้าไปลองเสื้อผ้าในห้องลอง
จากนั้นก็เดินไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์

ก็นึกไม่ออกนะฮะว่าตอนแรกเอากระเป๋าไว้ตรงไหน

ก็นึกออกนะครับว่าอ๋อแขวนไว้ตรงนั้นแน่เลย
แต่ตอนจ่ายตังค์ใช้อะไรจ่าย
นั่นสิ เออนั่นแหละเขาอาจจะมีเงินติด แฟนจ่าย
กระเป๋ากางเกงอะไรไว้ก็ตามนะฮะ
แต่ว่าท้ายที่สุดก็ได้กระเป๋ากลับคืนมา
พร้อมเงินหลักแสนแล้วก็แหวนทองคำอีกนะครับ

ร้องว่าฮะ ดี ของฉัน รักนะคะคน ดี ของฉันเอา

รักนะคะอยากให้ทำดีกันต่อไป
เป็นกรณีของคุณภัยซ้อนดวงเกิดอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นโชเฟอร์แท็กซี่สีฟ้านะคะ

สร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือทองคำแหวนทองคำ
มูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทและเงินสดอีก หนึ่งหมื่น บาท

เจ้าของก็คือคุณวาสนาปาระวงเป็นแม่ค้าหมูปิ้ง

หลังจากที่คุณวาสนาลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ในรถแท็กซี่
ซึ่งคุณภัยซ้อนเป็นคนขับค่ะ
คุณไพศาลบอกว่าเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
ขณะที่ทำความสะอาดรถก็พบกระเป๋าสตางค์แบบผ้า
ตกอยู่ใต้เบาะคนขับ
แล้วก็เอกสารมีการระบุชื่อด้วย
ก็คือนางสาววาสนาปาระวงโชคดีอยู่ตรงนี้
คือมีเอกสารที่ระบุชื่อไว้ด้วยนะคะ
แต่ครั้งแรกจำไม่ได้หรอกว่าเป็นลูกค้ารายไหนนะคะ
แต่ว่าตัดสินใจฝากคืนสถานีวิทยุพิทักษ์สันติราษฎร์สวพ
เพื่อให้ช่วยประสานเจ้าของมารับของเหล่านี้คืนไปนะคะ
คุณวาสนาเป็นเจ้าของบอกว่าดีใจมากหลังจากได้รับการติดต่อนะคะ
โดยบอกว่ามีโชเฟอร์แท็กซี่เก็บกระเป๋าสตางค์ได้
พร้อมทรัพย์สินมีค่าทั้งหมดเลยแล้วก็มีการนำมาฝากไว้นะคะ
ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นทรัพย์สินที่เก็บเล็กผสมน้อยมากว่า ยี่สิบ ปี

ใช่ค่ะจากอาชีพขายหมูปิ้งบอกว่าเครียดมากตอนแรก
หลังจากที่รู้ว่ากระเป๋านี้หายไปแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ได้คืน
เพราะเชื่อว่าถ้ามีผู้โดยสารขึ้นรถต่อแล้วพบหยิบกระเป๋าสตางค์ไป
คนไม่มีโอกาสได้ตามคืนก็มีการมอบสินน้ำใจให้กันนิดหน่อยนะคะ
เป็นเงินหนึ่งหมื่นบาทให้กับคุณภัยซ้อนค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
พระเจ้าจอร์ดคุณเยี่ยมมากนะฮะ
เงินแสนนะคะขนาดเงินพันเราหายไปเรายังตกใจ
ใช่นี่สองกรณีเลยนะฮะเรื่องราวของคนดี